คุณผู้ชมครับหลังจากรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเดินทางเยือนมาเลเซียนะครับแล้วก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย ก็มีการเปิดเผยนะครับว่าไทยกับมาเลเซียนั้นจะมีการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกัน เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยนั้น ในวันที่ เก้า กันยายนนี้ครับในขณะที่นายกรัฐมนตรีนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยืนยันนะครับว่าการพูดคุยกัน
เพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อสร้างสันติสุขในพื้นที่ชายแดนใต้ กับกลุ่มมาราปาตานีนั้นในวันที่ สอง กันยายนนี้ ทุกอย่างต้องพูดคุยภายใต้กรอบของกฎหมาย และเป้าหมายสำคัญคือ ต้องยุติปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นให้ได้ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีครับ
ภาษาการเรียนรู้ภาษาไทยเป็นยังไง

ที่มันไม่ชัดที่มันมีปัญหามาตลอดเนี่ย
เพราะว่าภาคใต้มันใช้การเมืองเดินไม่ได้

ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันไปแก้การศึกษาโน่น
ขณะที่ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับทุกวัน
เปิดเผยหลังจากที่เดินทางเยือนมาเลเซียตามคำเชิญของดาโตสรีฮามัดซาฮิดฮามิติ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาเลเซีย
โดยบอกว่าเป็นการหารือเรื่องชายแดน
เน้นความร่วมมือของสองประเทศในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

นายกรัฐมนตรีมาเลเซียจะเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
ในเรื่องความร่วมมือแนวชายแดน สาม จังหวัดภาคใต้
เรื่องอาชญากรข้ามชาติ บุคคลสองสัญชาติ การคมนาคม และการพาณิชย์
ส่วนความคืบหน้าการพูดคุยสันติสุขจะมีความชัดเจนในวันที่ สอง กันยายนนี้
และขอให้ทางมาเลเซียช่วยตรวจสอบเรื่องอุปกรณ์โทรศัพท์ที่พบในเหตุการณ์ระเบิด เจ็ด จังหวัดภาคใต้ด้วย
พร้อมยืนยันการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีส่วนหน้าในการแก้ปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีความจำเป็นเพื่อให้เกิดความรวดเร็วครับ